อัปเดตความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ

ตอนนี้สื่อต่างประเทศหลายสำนักก็มีการรายงานข่าวนี้ออกไปทั่วโลกกันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังต้องรอการยืนยันจากทางด้านของทีมสโมสรเลเตอร์ซิตี้อยู่
ที่จะออกมาแถลงข่าวว่าในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีใครโดยสารอยู่บ้าง
และมีคุณวิชัยโดยสารไปจริงหรือไม่นะครับ
ตอนนี้เรากำลังรอคำยืนยันกันอยู่ถ้ามีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ต่างเริ่มมีการรายงานความคืบหน้าเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัย
หรือว่านายวิชัยศรีวัฒนประพานะครับ
ประสบอุบัติเหตุตกที่บริเวณด้านทิศใต้
เหตุการณ์นั้นหลังจากจบเกมไม่กี่นาที
ลิคอปเตอร์นั้นก็ได้ออกจากกลางสนามไป
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุตกแล้วก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือ

ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีบรรยายงานความคืบหน้า
อย่างเป็นทางการว่าในฮอลำนี้มีใครโดยสารไปบ้างนะครับ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต

แต่ว่าล่าสุดนะฮะทางด้านของเบนเจคอป

ซึ่งจะมีการออกแถลงการภายในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
โดยทางด้านของเจคอประบุว่าเจ้าสัววิชัยเนี่ย
ได้โดยสารเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวจริง
ซึ่งสามารถจุผู้โดยสารได้เจ็ดคน

นะฮะแต่ว่าทางด้านของเฮลิคอปเตอร์นั้น

เขาระบุว่ายังไม่ได้มีบรรยายงานยืนยัน
แน่ชัดว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หรือไม่
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ระบุนะครับว่าพวกเขานั้นเห็น
เฮลิคอปเตอร์ออกตัวจากสนามหลังเกมจบนะฮะ
ก็เห็นกันเป็นประจำทุกครั้งที่มีการแข่งขันในสนามนี้
แต่ว่าจู่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ดันเสียการควบคุม
จนทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นประสบอุบัติเหตุตก
ซึ่งจุดนั้นอย่างที่เราได้รายงานคุณผู้ชมไปว่า
ก็จะมีแฟนบอลมีคนเนี่ยเดินทางออกไปกำลังเดินทางกลับ

ทุกคนพอเกิดเหตุการณ์ก็ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เพราะว่าจะมีเศษของฮอกระจัดกระจาย

ทำให้หลายคนนั้นต้องวิ่งเอาตัวรอดกันก่อนนะครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้นะครับ
ทางด้านของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

เปิดบ้านเสมอกับเวสแฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาของอังกฤษนะฮะ
เห็นตำรวจและเจ้าที่กู้ภัยของอังกฤษไปถึงจุดเกิดเหตุ
พยายามทุบกระจกเพื่อไปช่วยคนที่อยู่ในฮอและบาดเจ็บออกมา
แต่ว่ากลับไปเจอเสียงระเบิดดังสนั่นจนทำให้ทุกคนนั้นต้องถอยออกมาก่อน
เพราะว่ามันมีลูกไฟขนาดใหญ่เนี่ยโหมกระหน่ำออกมาทำให้ไม่สามารถจะช่วยได้นะครับ
ทั้งนี้ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปยังไม่มีการยืนยันจำนวนผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีที่มีการอัปเดตออกมาจากทางด้านของสื่อของอังกฤษด้วย
เหมือนว่าตอนนี้จะมีการเผยภาพนะคะเฮลิคอปเตอร์หลังเพลิงสงบออกมาแล้ว
คือไหม้เสียหายทั้งหมดแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้เรื่อยนะคะจะมีการอัปเดตสถานการณ์กันเข้ามา
คือฮอลำนี้นั่งได้สักประมาณ เจ็ดแปด คนแต่บางสื่อก็บอกว่ามีคนโดยสารไปแค่ สาม คน
ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถจะยืนยันได้ว่ามีใครอยู่บ้าง
ติดตามไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมจะไม่ตกข่าวนี้อย่างแน่นอนนะครับ